เราต้องติดตามกันก็คือชายหาดบางแสน
ความที่ช่วงนี้นะหนึ่งเด็กปิดเทอม

หลายคนเดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่าง

แต่พอเมื่อวานเขาไปแล้วเขาเจอสิ่งนี้
คือไปเจอเป็นปลาลอยตายแบบเกลื่อนเต็มหาด
พอไปถึงถามว่าถ้าเราเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยว
อยากจะพาลูกหลานไปเล่นน้ำเราจะลงเล่นไหมคะ

น้ำทะเลมันเน่าหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่า
คุณแบบนี้แม้แต่ปลายังตายคนก็ต้องกลัว

เราก็พยายามตรวจสอบเรื่องนี้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
คือเอาง่ายนะคะณเวลานี้หลังจากเมื่อวาน
ที่มันเป็นข่าวออกไปคือวันนี้นี่ที่ทราบมา
ก็คือท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสงสุน
คุณนโรงชัยคุณปลื้มเขามีการสั่งให้เจ้าหน้าที่นะคะ
จากสาธารณสุขเองก็ดีจากเจ้าที่สิ่งแวดล้อมมาจัดการ
แล้วก็มากำจัดก็คือเนี่ยมาเก็บกวาดปลาตรงนี้ที่ตายเนี่ย
ออกไปเรียบร้อยแล้วบริเวณริมชายหาด
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไปเช็คไปดูกันหน่อยเอาให้ชัวร์
ปรากฏว่าไปถึงผู้สื่อข่าวบอกเออชายหาดบางแสนมันเกลี้ยงแล้วนี่นี่นี่นี่
ภาพแบบนี้ละ คือสะอาดสวยงามไม่มีปลาไม่มีขยะไม่มีสิ่งสกปรก ครับ
มีคนมาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่เอง
หรือจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นน้ำ
จริงหลายคนมากันตั้งแต่เช้าด้วยนะคะมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมาก
ในเรื่องของปลาตายเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมคือหลายคนคงสงสัย
ตกลงแล้วยังไงมันตายเพราะอะไร

หรือชาวประมงได้ปลาชนิดนี้มาแล้วเป็นปลาที่เอมันขายไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่มีประโยชน์คนไม่กินกันไม่รู้จะมาทำอะไร
พอไปได้อวนดักจับมาก็เลยเอามาปล่อยทิ้ง
แบบนี้ก็มี นะคะทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะลองไปตามความคืบหน้าให้ เอาเหรอ
เพราะมาไขข้อสงสัย ทางด้านของนายอภิชัยเอกวนากุลค่ะ
รักษาราชการแทนนะคะอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เปิดเผยเรื่องนี้นะคะว่า จากการตรวจสอบ
พบว่าปลาที่ตายเป็นปลาชนิดเดียวกันหมดเลยนะคะคือปลาตะเพียนน้ำเค็ม
ถ้าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือปลาโคกหรือปลามักคา
เป็นปลาน้ำเข็มและน้ำกร่อยชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงปลาหลังเขียว
ตรวจสอบจากข้อมูลเครือข่ายอนุรักษ์ผู้ประกอบการแพร่ปลา
และเรือประมงในพื้นที่พบว่ามีเรือประมงอวนล้อมค่ะ
ออกจับปลาตะเพียนน้ำเข็มที่ชุกชุมมากอยู่ในเวลานี้ ครับ
บางทีเนี่ยเขาจับกันได้มากถึงหลายหมื่นกิโลกรัม
ขณะที่ทำการประมงอวนที่จับปลาเนี่ยมันเกิดขาด
ปลาที่จับได้เลยหลุดลอยได้ถูกคลื่นลมซัดไปเกยบริเวณชายหาดบางแสนนั่นเอง
เทศบาลเมืองแสงสุกก็เลยเก็บซากปลาเหล่านี้เก็บไปได้เท่าไหร่รู้ไหมคะคุณ

และทำความสะอาดที่บริเวณชายหาดอย่างที่เราเห็นที่บอกผู้สื่อข่าวลงไปแล้ว
มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยนะคะ
พบว่ายังมีคุณภาพน้ำที่สามารถจะลงเล่นน้ำได้สำหรับนักท่องเที่ยว
เขาใช้คำว่าคุณภาพน้ำเพื่อการนันทนาการ
แต่ว่ามีการกำชับเรือประมงให้ทำการประมงด้วยความระมัดระวังแล้วนะคะ
เพราะจะได้ไม่สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนแบบนี้
สมมุติเราไปจากกรุงเทพเราไปเจอแบบนี้ก็ตกใจไง

แต่สุดท้ายแล้วก็คืออวนขาดและนี่คือปลาตะเพียนน้ำเข็ม

ไม่ได้อันตราย ทะเลยังเล่นได้ ค่ะ

คุณผู้ชมครับขอให้ท่องเที่ยวอย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ